มาดูเรื่องของการสวมรอยหลอกเพื่อนหลอกตำรวจของแก๊งคนร้ายแก๊งนี้นะครับ
เกิดขึ้นที่นนทบุรีครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เอาตอนแรกก่อนมีชายสองคนชื่อนายถิรวุฒิอัธประดิษฐ์
อายุยี่สิบเอ็ดปีกับนายวศิลปเครือตาอายุยี่สิบหกปี
ทั้งสองคนเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะบอกว่ามีคนร้ายมาใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์ไป
เมื่อวานนี้คือยี่สิบสองตุลาคมเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยไทยยานนท์สิบเจ็ด
ถนนสนามบินน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรีแล้วคนร้ายเนี่ยพอจี้ชิงทรัพย์แล้ว
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยทรัพย์สินเนี่ยศูนย์ไปร่วมห้าหมื่นบาท
แล้วก็พากันไปแจ้งตำรวจสพรัฐนาธิเบสตำรวจนี่ก็มาเลยฮะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วจากปากคำของผู้ที่เขาถูกคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ทั้งสองคนเนี่ย
อ่าทำเป็นภาพกราฟิกจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับโดยทั้งสองคน
ตามคำให้การนะของนายธีรวุฒิเลยนายธิรวุฒิอัธประดิษฐ์นะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีบรอนเงิน ซึ่งมีนายวศินนั่งมาด้วย
มาถึงที่เกิดเหตุเป็นเนินลูกระนาดก็เลยชะลอความเร็วของรถ
แล้วก็มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำ
ขี่มาประกบด้านข้างฝั่งคนขับชักปืนขึ้นมาจี้ที่กระจกรถ
บอกให้จอด หลังจากนั้นคนร้าย ก็ขี่รถจักรยานยนต์แซงขึ้นมาขวางหน้ารถของเขาไว้
แล้วคนร้ายทั้งสองคนก็ถือปืนเดินตรงเข้ามาที่นายธิรวุฒิคนขับ
ก่อนจะสั่งให้ลงจากรถให้ลงมาทั้งคู่เลยนะ
แล้วก็ทำทีเข้าไปตรวจค้นภายในรถก่อนจะจี้เอาสร้อยคอทองคำ
รวมทรัพย์สินแล้วห้าหมื่นกว่าบาทแล้วก็เอาไป
คนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมานายธิรวุฒิบอกว่าตอนนั้นมีชาวบ้านผ่านไปผ่านมา
ไม่มีใครกล้าเข้าช่วยเนื่องจากคิดว่าเป็นเรื่องของตำรวจ
มาขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย
นี่ฮะเขาก็เล่าเป็นฉากอย่างนี้เลยนะ
ตำรวจก็ให้นายธิรวุฒิกับนายวศิลป์มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพรัฐนาธิเบศ
สอบไปสอบมาฮะเอ๊ะทำไมธีรวุฒิดูท่าทางมีพิรุษ
ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าแยกสอบคนละห้องธีรวุฒิห้องหนึ่งวสินห้องหนึ่ง
หลังจากถูกสอบเค้นอย่างหนักสุดท้าย
นายธิรวุฒิก็ยอมจำนวนรับสารภาพครับ
บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเขาวางแผนมา
ค่ะเขาวางแผนให้เพื่อนมาปล้นนายวศิลป์นะ
โดยให้เพื่อนชื่อว่านายวัชิระสุนสรร
อายุ๒๑กับนายอุเทนยังวิเชียนอายุ๒๑

แล้วทำทีเป็นตำรวจขอตรวจค้นรถ
ก่อนบังคับปลดทรัพย์ของตัวเอง
คือนายธิรวุฒิกับนายวศิลป์แล้วก็หลบหนีไป

มาขอเช่าพระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง

ขอเช่าจากเขาไปแล้วยังไม่จ่ายเงิน

เพื่อนทั้งสองคนที่เป็นคนมาจี้เนี่ย
ทราบเรื่องโกรธแทนเพื่อน

วางแผนกันแล้วก็ทำทีแบบนี้แบบนี้นะ
แล้วก็จี้ชิงทรัพย์นายวศิลป์ไปซะเลย
จะได้เป็นการทวงค่าเช่าพระฮะ

วันนี้แล้วก็ทำเลยครับ

เอ๋เอามาให้ ได้ครับได้ครับ ก็โทรศัพท์

คือจุดประสงค์ผมไม่ได้ต้องการจะชิงทรัพย์
เงินหรือว่าอะไรของเขาเลย
ผมแค่อยากให้แบบว่าให้เขารู้บ้างว่า
การที่เนี่ยโดนแบบนี้ เป็นยังไง
ติดเงินผมอยู่ด้วยอ่าเป็นเงินหมื่นนึง
ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ คืนไม่คืนสักทีแบบนี้ครับ
แล้วเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่นายธีรวุฒิรับสารภาพ
ตำรวจชุดสืบสวนก็ไปที่บ้านของนายวัชิระและนายอุเทนนะคะ

ของกลางเป็นรถจักรยานยนต์เสื้อผ้าหมวกกันน็อก
ปืนปลอมแบบบีบีกันที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วทั้งสองคนก็รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือทำจริง

ตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสามคน
ก็คือใช้อาวุธปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ

แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน

อ่าทีนี้เงินก็ไม่ได้
ถูกจับติดคุกอีก ใช่ค่ะ